คุณผู้ชมคะเรารายงานข่าวเรื่องของถนนเป็นหลุมเป็นบ่อก็บ่อยครั้งเหมือนกันนะ
ก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อย
คราวนี้พาไปดูที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อจนชาวบ้านทนไม่ไหว

เพื่ออยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเร่งแก้ไขปัญหาให้หน่อยนะคะ

ปลูกกล้วยกลางถนนเลยค่ะคุณผู้ชม

พอเป็นหลุมปุ๊บใส่ดินเข้าไปเลย

กลุ่มชาวบ้านตำบลคอโคอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ
รวมกลุ่มปลูกต้นกล้วยประชด
บนถนนในความรับผิดชอบของทางหลวงชนบทสุรินทร์
ระหว่างบ้านลำชีบ้านพลวง
ก่อนถึงทางข้ามทางรถไฟสถานีลำชี
สภาพเนี่ยคือเป็นหลุมขนาดใหญ่
ใหญ่ถึงขั้นใส่ดินแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้คุณคิดดูแล้วกัน
ในช่วงระยะทางระหว่าง สองร้อย เมตร
ก็มีหลุมมีบ่ออยู่หลายจุดหลายแห่งเลยคุณผู้ชม
สาเหตุก็คือมีรถบรรทุกน้ำหนักเกิน
วิ่งผ่านไปผ่านมาบรรทุกหินบรรทุกอุปกรณ์
สำหรับทำถนนเลี่ยงเมืองตอนนี้ก็เลยคนเดือดร้อนค่ะ

ยังไม่มีใครมาแก้ปัญหาให้เลยนะคะ
ถนนเส้นนี้วิ่งผ่านหลายหมู่บ้านครับ
สามารถข้ามระยะไปในของจังหวัดบุรีรัมย์ได้ครับ
ถนนเส้นนี้เป็นสายหลักที่จะเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองบุรีรัมย์และก็สุรินทร์ครับผม
ถนนเส้นนี้เราเพิ่งได้มาเมื่อสองปีที่แล้วในการซ่อมบำรุง
แล้วตอนนี้เราเดือดร้อนมากคือมีรถบรรทุกน้ำหนักเกินเข้ามาวิ่ง
ภายในระยะเวลาไม่ถึงสองเดือนก็ในสภาพที่เห็นนะครับคือพังยับเยิน
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามารับผิดชอบและดูแลส่วนตรงนี้ด้วยครับผม
คือชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าเส้นทางสายนี้มีคนใช้สัญจรไปมาเยอะนะคะ
กว่าพันครัวเรือนคุณผู้ชมก็เลยเนี่ยค่ะชาวบ้านก็เดือดร้อนกันหนัก
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ปัญหาให้หน่อย
เขาก็เลยมีการรวมกลุ่มกันของตัวแทนชาวบ้านเพื่อออกมาร้องเรียนนะคะ